นับวันการเมืองยิ่งร้อนแรงขึ้นมาทุกวินาทีคุณผู้ชมครับล่าสุดระเบิดลูกที่สอง
ถูกทิ้งบอมใส่โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มหลังจากลูกแรกถูกทิ้งในสภาไป
แล้วในการอภิปรายไม่ลงมติจากพรรคก้าวไกลล่าสุดพรรคก้าวไกลออกมาเปิดเผยบอก
ว่ามีบุคคลที่หวังดีจากดินแดนสนทยาส่งข้อมูลมาให้
เปรียบเทียบกันระหว่างบริษัทที่ชนะรอบแรกกับบริษัทชนะรอบสอง
ให้ผลประโยชน์กับรัฐแต่ให้อย่างไรทำให้รัฐสูญเสียเงินมหาศาล
เป็นเงินนับหมื่นล้านบาทเงินเหล่านี้ไปเข้ากระเป๋าใครกันแน่
ติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ
เอกสารชิ้นนี้เป็นรายละเอียดค่าใช้จ่ายที่ บี อี เอ็ม ขอ
งแรกจะพบว่าทั้งสองบริษัท
ระบุค่าใช้จ่ายที่ขอสนับสนุนจากรัฐต่างกัน
ไม่มาก คือ บี อี เอ็ม ขอสนับสนุน แปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท
ประเด็นมันอยู่ตรงเงินที่จะคืนให้รัฐต่างกันอย่างเห็นได้ชัด
ถ้าเป็นเช่นนี้รัฐจะเสียหายมหาศาลจากการขาดรายได้
ค่าก่อสร้างไม่ต่างกันแต่ต่างกันที่ผลตอบแทนที่จะจ่ายคืนให้รัฐ
เข้าร่วมประมูลกลางอากาศจนไม่สามารถเข้าร่วมประมูลครั้งที่สองได้
แต่เพื่อให้ดูเนียนดูสมจริงการประมูลครั้งที่สองจึงต้องตั้งคู่แข่งเทียมขึ้นมา
เพื่อเลี่ยงคำคอรหาเพราะรู้ทั้งรู้ว่าคู่แข่งเทียมไม่มีทางที่จะชนะการประมูล
คำถามคือแล้วเงินส่วนต่าง หกหมื่นแปดพันหกร้อยสิบสาม ล้านบาทที่จะกลายไปเป็นเงินทอนนั้น
อันตฐานไปอยู่ในกระเป๋าของใครแล้วถ้ามีกระบวนการฟอกขาวในกระบวนการยุติธรรม
นั่นเท่ากับว่าเรื่องนี้จะกลายเป็นความถูกต้องโดยทุจริต
ถ้ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยถือว่าก้อนนี้เป็นความจริงนอกสำนวน
เพราะว่ามีเงินที่จะต้องเอาเงินภาษีของพวกเราทุกคนเนี่ย
ไปอุดเพิ่มแบบมากเกินกว่าที่ควรจะเป็น หกหมื่นแปดพัน ล้านบาท
ฉะนั้นเรื่องนี้ต้องช่วยกันนะครับ
มันมีความพยายามที่จะทำให้ถูกต้องโดยทุจริต
หากนับอายุรัฐบาลถ้าดึงกันสุด
จะประชุมคอรมอลได้อีกสองครั้ง
คือวันพรุ่งนี้สิบสี่มีนาคมและยี่สิบเอ็ดมีนาคม
กลุ่มคนที่กำลังฝันหวานถึงเค้กก้อนโต
คงต้องหาทางสอดไส้เพื่อให้คอรมออนุมัติ
เพราะนั่นจะเป็นทุนรอนก้อนใหญ่ในสนามเลือกตั้ง
แต่การกินคนเดียวไม่แบ่งใคร
โอกาสท้องอืดก็มีสูงเช่นกัน
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน